คุณผู้ชมคะตอนนี้ใครหลายคนกำลังวางแผนไปเที่ยวรับลมหนาวกันแล้ว
บอกเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังเพราะว่าหลังจากนี้นะคะ
จะมีลมหนาวแผ่ลงมาทำให้อุณหภูมิในช่วงค่ำถึงเช้าเนี่ย
มีอากาศเย็นอากาศดีเกือบทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะคะสามารถท่องเที่ยวได้
ในขณะเดียวกันตอนกลางวันเนี่ยแดดค่อนข้างดี
ใครชอบถ่ายรูปแสงดีแน่นอนค่ะ
แต่ยังคงมีภูมิภาคนะคะที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก

เพราะว่าค่ำคืนนี้มี เก้า จังหวัด
ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักมากเป็นพิเศษค่ะ
แก่จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงปัตตานีสงขลากระบี่ตรัง

ส่วนบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าขนองคลื่น

เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ

เข้าสู่ฤดูหนาวมาสักพักหนึ่งแล้ว

พอแผ่ลงมาจะกลายเป็นเหมือนฝาชีครอบ

กักเก็บอยู่ภายในกลายเป็นฝุ่นพิษนั่นเองค่ะ